สำหรับสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบเนี่ยนะคะถ้าดูจากประวัติแล้วก็ถูกไล่ออกจากราชการ ครับ
เพราะว่าถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด นะคะซึ่งก็สุดท้ายมาก่อเหตุที่ ครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อบตอุทัยสวรรค์แล้วก็มีการคาดการณ์เบื้องต้นกันว่า
อาจจะมาจากการที่เขาเสพยาเสพติดนี่แหละค่ะ ถ้าดูจากบุคลิกลักษณะหรืออุปนิสัยนะคะ ใช่ครับ
ถ้าดูจากประวัติที่เราได้ในเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์รุนแรง
อยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีอยู่ตอนนึงที่เขารายงานมาบอกว่าตอนที่
เข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะคะแล้วก็ย้ายมาที่สภ.นาวังเมื่อปี หกสอง
ตอนนั้นก็เริ่มมีปัญหาทะเลาะกับแฟนเนื่องจากแฟนไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วย
แล้วตรงจุดนี้ค่ะที่ทำให้เขาเริ่มมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ร่างกายก็สู้ผอมแล้วก็มีอารมณ์ฉุนเฉียว
ซึ่งตามรายงานบอกว่าเพื่อนตำรวจก็รู้ดีแล้วไม่มีใครอยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วย
นะคะทีนี้พอออกไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ไม่เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผู้บังคับบัญชาให้ไปรักษาความปลอดภัยธนาคารออมสินก็ไม่เข้าไป
ก็ไปนอนอยู่ในรถที่จอดไว้หน้าธนาคาร
ก็แสดงอาการฮึดฮัดไม่พอใจทำท่าชักปืนขู่
ผู้จัดการต้องโทรมาแจ้งผู้บังคับบัญชาทราบ
นี่อันนี้มันก็เป็นแบบเป็นร่องรอยบางอย่างเหมือนกัน
หลังจากนั้นเนี่ยเขาไปเริ่มคบกับนางสาวหญิงไม่ทราบนามสกุลเป็นพนักงานร้านคาราโอเกะ
คือพอไปดูประวัติแล้วเนี่ยนางสาวหญิงเคยเป็นแฟนกับนายเด
ซึ่งในเดย์เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดตอนนี้ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำหนองบัวลำพู
พอคบกับนางสาวหญิงเนี่ยก็มีพฤติกรรมพาเพื่อนมามั่วสุมดื่มสุราส่งเสียงดังที่ห้องพักข้าราชการตำรวจเป็นประจำ
คือเขาบอกว่าคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะรำคาญเลยทีเดียวเพราะว่าพอดื่มเหล้าแล้วก็จะส่งเสียงดังนะคะแล้วก็จะเอาปืนเนี่ยมายิงก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว
เคยเอาปืนไปยิงสุนัขของประชาชนด้วยจนต้องมีตำรวจไปไกล่เกลี่ยให้ขอให้ไม่ดำเนินคดี
แล้วปีหกสี่เนี่ยค่ะสิบตำรวจเอกปัญญาเนี่ยก็ดื่มเหล้าในห้องพักส่งเสียงดังก็มีตำรวจไปเตือนแต่เขาก็ ด่าทอกลับด้วยถ้อยคำหยาบคายจนทะเลาะวิวาทกัน
ผู้บังคับบัญชาก็เรียกตัวมาทำทันบนนะคะผู้กำกับสภนาวังในตอนนั้นเรียกมาสอบถามก็ยอมรับว่าเสพยาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมแล้ว
ก็รับปากว่าจะเลิกแล้วตอนนั้นอะตอนนั้นน่ะเป็นตอนที่ถูกยึดอาวุธปืนประจำตัวเอาไว้ด้วยเพื่อเขาก็ยึดไว้เพราะว่ากลัวเดี๋ยวเมาแล้ว ก็ไป ก่อเหตุ ไป คุ้มคลั่งไปก่อเหตุร้ายนะคะเนี่ยค่ะสภ.จะ ไปคลุ้มคลั่งอีก นะฮะนาวังเองเนี่ยเขามีการปฏิบัติตามโครงการตำรวจสีขาวที่ไม่ให้ข้าราชการตำรวจไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่พอมีรายงานบอกว่าสิบตำรวจเอกปัญญาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเขาก็เลยรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบจนทำให้ยี่สิบมกราคม
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปีนี้เลยทางชุดสืบสวนของหนองบัวลำพูก็ไปตรวจค้นแล้วจับกลุ่มก็เป็นภาพหลักฐานตามบันทึกจับกลุ่มในชั้นจับกุมและชั้นสอบสวนเนี่ย
สิบตำรวจเอกปัญญารับสารภาพนะคะแล้วยังมีการให้ถ้อยคำด้วยค่ะ
บอกว่าสูบยาบ้ามาตั้งนานแล้วเมื่อก่อนมียาบ้าเป็นร้อยร้อยเมตร
ไม่เห็นมีใครมาจับ กลุ่มโอ้โหคำ พูดนี้ในในชุดเครื่องแบบตำรวจมันก็สะเทือนนะคะโอ้โฮ ครับ
นะคะแล้วก็มีการรับสารภาพว่ายาบ้าของกลางที่ชุดจับกลุ่มเนี่ย
ที่พบเนี่ยเป็นของเขาเองแล้วได้รับมาจากอดีตตำรวจนายหนึ่ง
ซึ่งถูกไล่ออกจากราชการแล้ว เนี่ยค่ะก็เป็นเป็นแบบพฤติกรรมเบื้องต้นที่ตอนนี้มีการ ครับ
มีการเปิดเผยออก มานะคะ ใช่ครับนะฮะคุณผู้ชมครับ